หนุ่มถูกตำรวจภูทรบางศรีเมืองที่จังหวัดนนทบุรี

หลังร่วมกันก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ยกล้อค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่เพิ่งขี่นะคะเขาขี่มาตั้งแต่ปีที่แล้ว
และเพิ่งนำมาโพสต์ลงในโลกโซเชียลแบบนี้คุณผู้ชม
นี่ค่ะเป็นลีลาการขี่ที่ไม่ธรรมดานะคะ
เป็นคลิปวิดีโอโชว์การขี่รถจักรยานยนต์ยกล้อ

เขาไปขี่กันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนปีที่แล้ว
แต่ว่าเพิ่งมีการนำมาโพสต์แชร์ย้อนหลังแล้วก็เผยแพร่ในโลกโซเชียล
จนทำให้ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ต้องถูกดำเนินคดีนะคะ
โดยนายวายุเพ็งสกุลอายุ ยี่สิบสี่ ปีผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์ยกล้อคนนี้
แล้วก็นายนพดลสอฮีรันอายุ ยี่สิบเก้า ปีผู้ถ่ายคลิปวิดีโอ
เข้าพบกับตำรวจภูธรบางศรีเมืองช่วงบ่ายวานนี้
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
ซึ่งนายวายุยอมรับว่ากระทำผิดจริง
โดยขณะนั้นกำลังเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรี
ส่วนรถคันที่ขับในคลิปขายไปแล้วตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
พร้อมฝากไปถึงผู้ที่ชอบขับขี่ผ่านผล
ว่าเป็นการกระทำที่อันตรายมากและไม่ควรอย่างยิ่ง
ซึ่งตอนนี้เขาเองก็เลิกพฤติกรรมขับขี่รถหวาดเสียวแล้วค่ะ
ขณะที่นายนพดลผู้ถ่ายแล้วก็ผู้ที่นำคลิปมาโพสต์เนี่ยก็บอกว่า
ก็เลิกขี่รถจักรยานยนต์มานานแล้วแล้วก็เพิ่งนำคลิปนี้มาโพสต์เล่น
เมื่อวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยนึกว่าเรื่องเนี่ยผ่านมาเป็นปีแล้ว
ไม่คาดคิดว่าจะถูกดำเนินคดีพร้อมฝากเตือนกลุ่มวัยรุ่นว่า
อย่าทำพฤติกรรมเลียนแบบเพราะเป็นอันตรายและเสี่ยงชีวิต พวกผมอะ
เลิกขับกันมานานแล้วขายรถเลิกขับกันมานานก็คือ เราเลยมาโพสต์เล่นกันที่
แบบเราไม่มีคลิปใหม่เอาคลิปเก่าอะมาโพสต์เล่นกัน ก็ไม่คิดว่าจะถูกดำเนินคดี ตอนนี้อยากฝากเตือนวัยรุ่นหรือคนอื่นๆนะ
ก็ฝากครับอย่า อย่ากระทำพฤติกรรมนี้เลยไม่ดีครับ มันเสี่ยง แล้วก็ถ้าเกิด
อุบัติเหตุหรือชนใครขึ้นมาก็ไม่คุ้มกันครับ ซึ่งผู้ก่อเหตุทั้งคู่เนี่ยนะคะ
เขาถูกตั้งข้อหาขับขี่รถในลักษณะประมาทหวาดเสียวแล้วก็ขับขี่รถโดยไม่
คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นส่วนรถจักรยานยนต์คันนี้คุณผู้ชม
ก็ถูกยึดไปเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนผู้ขับขี่รถยนต์ในคลิป
ทราบชื่อก็คือนายอนิสมีฮิลันอายุ ยี่สิบเก้า ปีขณะนี้อยู่ต่างประเทศ
ก็ได้ติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจแล้วเช่นกันค่ะ